เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาอินทขิน
เป็นประเพณีใหญ่ประเพณีงานบุญที่สืบทอดกันมายาวนาน

ตามขึ้นเหนือไปเลยที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือภาพบรรยากาศขบวนแห่ประเพณีใส่ขันดอกบูชาอินทขิน
ที่วัดเจดีหลวงวรวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
นี่แค่ขบวนแห่ยังยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้มีกลองสะบัดชัยมาด้วยนะคะ

นี่ค่ะงานประเพณีนี้นะคะมีการเปิดงานกันอย่างยิ่งใหญ่อลังการ
เต็มไปด้วยชาวเชียงใหม่กว่าร้อยคน
ร่วมแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองสวยนะคะแล้วก็นุ่งขาวห่มขาว
มาเดินขบวนสร้างสีสันกัน
พูดถึงประเพณีกันบ้างดีกว่าสำหรับประเพณีใส่ขันดอกอินทะขิน
หรือเสาหลักเมืองนี้นะถือเป็นประเพณีที่ชาวเชียงใหม่เขาปฏิบัติ
สืบทอดกันมาอย่างยาวนานทุกปีเลยนะคะ
แล้วก็มักจะจัดขึ้นระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน
ช่วงรอยต่อนี่แหละระหว่างพฤษภากับมิถุนายน
หรือเรียกว่าวันเข้าอินทะขินนั่นเอง
ตามความเชื่อที่ว่าถ้าหากได้ทำพิธีสักการะบูชาเสาอินทขิน
จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
โดยเฉพาะชาวบ้านที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกร
หรือเป็นทำการเพาะปลูกต่างนะคะ
จะได้ฝนดีและฝนจะตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง
เขาก็เปิดโอกาสให้สาธุชนร่วมใส่ขันดอก
ส่งน้ำพระพุทธรูปนะคะแล้วก็ขอพรขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
ขบวนแห่เนี่ยเขาจะมีการแห่อันเชิญพระเจ้าฝนแสนหานะคะ
เป็นพระพุทธรูปที่จะบันดาลให้ฝนตกลงมา
แห่ไปแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแห่ไปรอบหมู่บ้านเลย
ตลอดเส้นทางชาวบ้านก็จะร่วมส่งน้ำพระพุทธรูปไปด้วย
แบบที่เห็นกันนะคะหลังจากแห่พระพุทธรูปมาถึงวัด
ชาวบ้านผู้ที่มาร่วมงานก็จะนำดอกไม้เนี่ยนะ
จากการที่จะไปส่งน้ำพระเนี่ยมาสวดคาถาอินทขิน
และจากที่สวดเสร็จปรากฏว่าเขาบอกว่า
มันมีเรื่องน่าอัศจรรย์เกิดขึ้นนะ โอ้ยังไง
พอสวดเสร็จจบปุ๊บฝนตกลงมาทันทีเลย
โอ้นี่ดูบรรยากาศก็ครึ้มแล้วนะ
ใช่ค่ะหลังจากสวดเสร็จปุ๊บฝนตกทันที
งานนี้ก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประเพณีโบราณที่สำคัญอีกหนึ่ง
ประเพณีของชาวเชียงใหม่เลยที่เราควรอนุรักษ์กันเอาไว้
เพื่อที่จะให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้สืบทอดกันแบบยาวแบบนี้
เพราะว่าประเพณีแต่ละท้องที่เขาก็มีการจัดที่มันแตกต่างกันออกไป
อันนี้ก็เป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วย
มัครสมานสามัคคีในชุมชนด้วย
ในชุมชนในหมู่บ้านนะได้ร่วมกันสืบสารด้วย
อนุรักษ์ประเพณีไทยกันด้วย
เราก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันดู
ประเพณีแต่ละที่เรานำเสนอกันบ่อยมาก
ยังแทบจะไม่ซ้ำเลยคุณชนะ
มีเยอะมากจริงทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยเลยนะครับ ค่ะอืม